ถึงแม้ว่าภาพรวมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเราจะดูดีขึ้นตามลำดับนะคะ
แต่มาตรการทางด้านสาธารณสุขต่างยังคงต้องปฏิบัติกันอย่างเข้มข้นค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีการผ่อนปลนกิจการกิจกรรมหกกลุ่มไปแล้วนะคะ
แต่มีกิจการหนึ่งเขาบอกว่าถูกปิดตั้งแต่แรกเลย
จนถึงณวันนี้ก็ยังไม่มีการผ่อนปลนนั่นก็คือธุรกิจร้านนวด
คือทางสบคบอกว่าร้านนวดเนี่ยค่ะมันใกล้กันมากต้องสัมผัสเนื้อตัวกันต้องอยู่ใกล้ชิดกัน
ยังไม่สามารถเปิดได้นะคะป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ทีนี้ค่ะผู้ประกอบการร้านนวดหรือว่าหมอนวดแผนโบราณ
นวดเป็นผู้พิการทางสายตา ตอนนี้ก็เลยขาดรายได้
มีเพียงเงินช่วยเหลือผู้พิการเดือนละไม่เท่าไหร่เพื่อประทังชีวิตนะคะ
นี่คือร้านนวดเพื่อสุขภาพบ้านสุรีพรอยู่แถวพระขนงในกรุงเทพค่ะ
ร้านปิดตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมนะคะ นางสาวสุรีพรแซ่ปึงอายุสี่สิบแปดปี
เจ้าของร้านก็เล่าให้ฟังว่า พนักงานนวดที่ร้านเป็นผู้พิการทางสายตาทั้งหมดเลยนะคะ
แต่ได้รับการฝึกในการนวดแผนโบราณคือฝีมือดีกันหมด
ไม่ต่างจากคนปกติทั่วไป แต่นี่ปิดให้บริการมาแล้วเนี่ย
ปิดนานมาก ถูกสั่งปิดแต่ค่าใช้จ่ายยังมีค่าเช่าตึกก็ยังมีเดือนนึงเนี่ยสองหมื่นกว่าบาท ครับ
ตอนนี้ได้รับผลกระทบโดยตรงนะคะเพราะว่าร้านขาดรายได้ต้องปิดร้าน
หมอนวดที่เป็นผู้พิการทางสายตาก็ลำบากไปด้วยเขาไม่สามารถประกอบอาชีพอื่นได้มากนักอะค่ะ
ถ้าถามว่าเขาท้อกันไหมเขาก็ท้อนะคะทั้งเจ้าของร้านก็ท้อ
หมอนวดเองก็ท้อก็ได้แต่พูดให้กำลังใจกันช่วยกันปรับทุกข์กันไป
เพราะว่าก็ทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้ค่ะ
ทั้งตัวพี่เองแล้วก็ทั้งตัวหมอเองที่ได้รับผลกระทบท้อกันหมดแต่ก็ให้กำลังใจกันอะ
พยายามที่จะมานั่งคุยปรับทุกข์ให้เพื่อความสบายใจ ค่ะและอย่างตัวของพวกพี่เขาเองเนี่ย
หนึ่งคนเขาก็มีครอบครัวซึ่งต้องเลี้ยงดูกันไป จะมีหมอที่อยู่ที่เนี่ย
คู่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่ไม่ได้กลับก็ทางพี่ก็จะมี มาเอาอาหารมาให้
เอาข้าวสารเอาปลากระป๋องแล้วก็เอาพวกอาหารแล้วก็น้ำดื่มแล้วก็ช่วยเหลือกันไปอะค่ะในช่วงนี้
อืมก็ได้แต่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปอะค่ะ ครับ
เพราะตอนนี้ ธุรกิจนวดแผนโบราณก็ยังต้องปิดกิจการกันอยู่นะคะ
นายสมพรบุญฤทธิ์อายุสี่สิบเก้าปีนางสาวสุภักคำจตุรัสอายุสามสิบแปดปี
เป็นชาวจังหวัดชายภูมิค่ะทั้งสองคนเป็นหมอนวดผู้พิการทางสายตาที่ร้านนวดนี้นะคะ
เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้มีรายได้วันหนึ่งประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทจากงานนวดแผนโบราณ
ตั้งแต่ปิดร้านนะคะสิบแปดมีนาคมปิดตั้งแต่วันนั้นจนณวันนี้
ยังปิดต่อเนื่องรายได้เป็นศูนย์เพราะว่ารับค่าจ้างเป็นรายวัน
เงินเก็บก็พอมีเหลืออยู่บ้างเงินเก็บเนี่ยไม่ถึงพันนะคะ
ที่ผ่านมาก็มีเบี้ยยังชีพคนพิการแปดร้อยบาทต่อเดือน ครับ
หลายครั้งต้องกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป กินแค่วันละมื้อค่ะ โอ้โห
คือต้องประหยัดให้ได้มากที่สุดอะ คุณผู้ชมคะลองนึกตามดูนะคะ
เงินคนพิการแปดร้อยบาทต่อเดือนจะประหยัดขนาดไหน
จะพอไหมคะใช้จ่ายเดือนหนึ่งสามสิบวันอะ นะคะ ไม่มีทางเลยฮะ ครับ
คือเขาก็เลยบอกว่าก็ต้องไปหยิบยืมเจ้าของร้านนวดบ้างคนรู้จักบ้าง
เพื่อให้พอกินพอใช้ทั้งสองท่านก็บอกว่าความรู้สึกตอนนี้คืออยากมีงานทำเหมือนเดิม
จะได้มีเงินพอช่วยเหลือตัวเองได้ถึงแม้ว่าจะมองไม่เห็น
แต่มือเท้ายังดียังอยากทำงานไม่อยากเป็นภาระของใครค่ะ
ตอนนี้ไม่มีอะไรครับรายได้ หายไปหมดเลยไม่มีเลยไม่มีรายได้เลย
คือนวดอย่างเดียวก็เลยไม่ได้นวดหรอกครับอาชีพอื่นไม่มีไม่มีเลยครับ
ว่าจะทำไงถ้าถ้านวดไม่ได้นวดก็คือมันก็คงจบแล้วครับ
เพราะทำอื่นไม่เป็นเลยครับเป็นอย่างเดียวถ้าบ้านคงไม่ได้กลับอะ
ก็ภาระทางบ้านก็เยอะก็อยู่ร้านนี้ไม่เคยไปไหนเลยก็อยู่อย่างนี้ครับ
ถ้ากินเล็กน้อยจากเขาให้บริจาคอย่างนี้ครับก็บางทีก็ประหยัดประหยัดเอาล่ะครับ
ไม่อยากเป็นภาระแล้วก็แม่ก็แก่แล้วพ่อแกก็แก่ ก็อยากให้เปิดไวเพราะว่า
เราจะได้มีเงินมาใช้จ่ายใช่อยากทำงาน แล้วตอนนี้เดือดร้อนเงินมากเลย
นี่ค่ะทั้งคู่ก็บอกว่าจริงแล้วก็อยากกลับบ้านที่ชัยภูมิเหมือนกันนะคะ
แต่กลัวว่ายิ่งกลับไปก็จะยิ่งเสียเงินเพิ่มมากขึ้นไม่อยากจะไปเป็นภาระให้กับคนทางบ้านด้วย
อยู่ที่นี่ก็เจ้าของร้านยังใจดีนะคะให้มานอนไปพักกันอยู่ที่ร้านนวดได้อะค่ะ
ก็ไม่เสียสตางค์อยู่ได้เลยอยู่ไปเรื่อยแต่ถ้าร้านนวดยังปิดต่อไปเรื่อยเนี่ยรายได้ก็เป็นศูนย์
รายได้ก็ไม่มีเลยนี่ค่ะ นี่แหละฮะ อีกส่วนหนึ่งที่ตอนนี้กำลังเดือดร้อนกันอยู่ ครับนะคะ